วันนี้ก็ต้องจับตามองที่ประชุมใหญ่ของสบค.
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชาจะเป็นประธานในการประชุม
ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่เจ็ดประจำปีหกห้าแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนวันนี้จะมีการหาบรือ
เพราะเราผ่านช่วงเทศกาลสงกรานมาแล้ว

หลังสงครานจะยังไงจะผ่อนคลายมากกว่านี้ไหม
หลังสงการสัปดาห์แรกนะฮะแต่ยังไม่พ้นระยะฟักตัวนะฮะ
ระยะฟักตัวหลังสงกรานนี่คือ สิบสี่ วันนะครับ
แต่ว่ามีข้อมูลออกมาจากที่ปรึกษาสอบคอ

ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมสบคชุดใหญ่บอกว่า

เพิ่มสูงหลังสงกรานปรากฏว่า

ข้อมูลตัวเลขจึงต่างจากที่คาดการณ์ไว้

แต่ทีนี้ครับจากที่คาดการณ์ไว้เนี่ย
ถ้าครบในช่วงเจ็ดวันจะมีผู้ป่วยมากขึ้นกว่านี้หลายเท่า

แล้วทั้งหมดทั้งมวลแม้ว่ายอดผู้เสียชีวิตจะ๑๒๐กว่า
วันนี้๑๒๘แต่ถ้าเทียบกับทั่วโลก
ยังถือว่าต่ำกว่าประเทศอื่น
สรุปว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดของประเทศไทย
ขาลงและลงเร็วกว่าที่คิดด้วย

ดังนั้นก็ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะฮะ
แล้วก็แน่นอนวันนี้ที่ประชุมสอบคอก็ต้องดูเรื่องของมาตรการการ
ตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเข้าประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ

และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพฤษภาคมช่วงเปิดเทอม
ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสกับเด็กในการศึกษา
อาจจะให้มีการเปิดเทอมแม้ว่าการฉีดวัคซีน
ยังทำได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้ก็ต้องดูไงว่าจะ onsite แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แบบเต็มรูปแบบหรือยัง เออนะฮะมีหลายเรื่องนะฮะทั้งเรื่องเปิดเทอมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่อง
ระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานาถ้าบอกว่าโอ้โหโควิดขาลงเนี่ย เรายังมั่นอกมั่นใจได้หรือยังเนาะต้องดูยังไงก็ตามนะที่ปรึกษาสบคบอกว่าถ้าเอาให้ชัวร์นะดูตัวเลข
สิ้นเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมพ้นระยะฟักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ จริงโดยส่วนตัวนะดิฉันก็ยัง

อยู่ คือหลังจากอันนี้ ต้องดูแลให้ดี

เห็นสถานการณ์แล้วทุกวันนี้ยังคงแบบแต่งหน้าเอง
ทำผมเองมาอ่านข่าวแล้วกลับบ้านเลย
ยังไม่ไปห้างยังไม่ไปไหนยังกลัว
นั่นน่ะสิฮะดูตัวเลขไปเรื่อยอย่าเพิ่งประมาทกันนะครับ
วันนี้รอที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ออกมา

แล้วก็เรื่องของพื้นที่เรื่องของโซนสีอะไรต่างด้วย